ไปดูเรื่องนี้กันบ้างเขาบอกว่าไปเจอกับกบยักษ์จำศีล เอามือเอามือ เอาค่อยๆเคลียร์
พูดพร้อมกันน้องใบตองและคุณผู้ชมด้วย
คุณอย่าปาดยาวเดี๋ยวมันออกทางอื่น

ทำไมตัวมันถึงได้ตัวใหญ่ขนาดนี้ล่ะ อุ้ย

เอาดูสิจิกมันขึ้นมาเนี่ย โอ้ยคุณ
คำถามคือมันจำศีลอย่างนี้หรอ?
ดิฉันไม่เคยเห็นอะ คุณดูขามันดิ

ไม่รู้เหมือนกันนะแต่แต่มีคนมีคนกระซิบ
มีคนกระซิบบอกผมมาบอกว่า
กบเวลามันจำสินอะ

อดใช่ไหม มันจะไม่ออกไปไหนมันจะอดไง
แต่เจ้ากบตัวนี้โอ้ยสงสัยมันคงจะเตรียมตัวมาดีอะ

เออโอ้โหเอาต้องขอบคุณภาพจากติ๊กต๊อก

แล้วจะไม่ให้พูดว่าป๊าดได้ยังไงล่ะป๊าดที่โก
เด็ดมาป๊าดป๊าดป๊าดทั้งคลิปเลย

โอ้โหก็มาตะลึงอะน้องใบตอง ปื๊ดปาดปื๊ดปาด

เอางี้คุณผู้ชมที่ดูอยู่
คุณยอมรับสารภาพมาซะดี

แล้วคุณเคยเห็นกบใหญ่ขนาดนี้ไหม

ป๊าดใหญ่มากเลยอะ